เรื่องของคนเล่นปืนเสี่ยงแม้แต่นิดเดียวก็อย่าทำ ค่ะ
อันนี้นะครับเป็นอุทาหรณ์ได้เป็นอย่างดีที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ผู้ชายคนหนึ่งอายุหกสิบสองปี
เขาอมลำกล้องปืนแก๊ปเข้าไปขณะทำความสะอาด

เขาตรวจสอบเรื่องของการบรรจุดินปืน
แน่นอนครับนึกเส้นเรื่องออกใช่ไหมฮะ
มันลั่นครับมันลั่นเสียชีวิตอยู่ในกระต๊อบเลยครับ
จังหวะที่อมลำกล้องปืนเนี่ยฮะ
ที่เกิดเหตุนะครับเป็นกระต๊อบนะครับอยู่ในสวนยางพาราบ้านป้อง
หมู่เจ็ดตะบนโพศรีสว่างอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
พบผู้เสียชีวิตคือนายหนูจันพลเยี่ยมอายุหกสิบสองปี
แล้วก็มีปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์วางอยู่ข้างผู้ตาย
มีญาติแล้วก็เพื่อนบ้านนะครับยืนร้องไห้ด้วยความเสียใจอยู่
สอบถามภรรยาของผู้ตายเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะครับ
ตอนกลางวันนะครับผู้ตายเนี่ยไปร่วมกับผู้นำชุมชนพัฒนาหมู่บ้าน
แล้วก็กลับมาช่วงเย็นส่วนเธอนะครับตามสามีมาทีหลัง
มาพบว่าสามีเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะครับ
คาดว่าสามีน่าจะเอาปืนออกมาเช็คการบรรจุดินปืน
แล้วใช้ปากเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะเขาทำทำไมเขาใช้ปากเป่าลำกล้องฮะ

ขณะที่ตำรวจเนี่ยเก็บหลักฐานแล้วก็ร่องรอยคราบเขม่าวดินปืน
แต่ยังไม่ทราบรายละเอียดสาเหตุที่ปืนลั่น
แต่คาดว่า เขาอาจจะใช้ปากเนี่ยเป่าลำกล้องเพื่อเช็คการบรรจุดินปืน
และเป็นจังหวะเดียวกับที่นิ้วเท้าเนี่ยซึ่งเกี่ยวอยู่กับนกของปืนเนี่ยมันพลาด

นกปืนแก๊ปมันสับปั้ง
นี่แหละฮะกระสุนทะลุปากครับคุณผู้ชมฮะ
แล้วทะลุออกไทยทอยโอ้โหเสียชีวิตครับ
เป็นอุทาหรณ์นะครับคนเล่นปืนทำความสะอาดปืนนะครับ

แต่ก็กรณีนี้ญาติไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตครับ